คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้คุณยายคนหนึ่งเขาอยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว
ใส่เสื้อคอกระเช้านอนอยู่บนที่นอน
ถูกคนร้ายไปทำร้ายจนตายด้วยการเอาของแข็งทุบศีรษะจนกระโหลกศีรษะยุบ
แล้วเงินที่อยู่ในเสื้อคอกระเช้าคุณยายหายไปก็คาดว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
น้อยตำบลแสนศุกร์อำเภอพนมไพรนะหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคุณยายคนนี้ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านบนที่นอน
สภาพศพนอนหงายอยู่เลือดเต็มไปหมดครับ

มาทราบภายหลังชื่อว่าคุณดวงดาวชามระมาตรอายุเจ็ดสิบแปดปี
หน้าผากเนี่ยยุบลงไปถึงกระโหลกศีรษะเลย
เลือดไหลออกปากออกจมูกนะครับตรวจสอบ
ทรัพย์สินมีพระสององค์ที่สร้อยเป็นเชือกร้อยอยู่ที่คอเนี่ยยังอยู่
แต่เงินสดที่ผู้ตายเนี่ยพกเอาไว้ในเสื้อคอกระเช้าที่เขาใส่เนี่ยหายไปนะครับ
ถามเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเขาบอกว่าช่วงกลางดึกได้ยินเสียง
สุนัขเนี่ยนะอยู่ที่บ้านของคุณป้าเนี่ยเห่าหลายครั้ง

คนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นค่ะนะฮะ

จะเอาเงินไปเสพยาหรืออะไรก็ตามทีแหละนะฮะ
เพราะว่าเหมือนจะรู้ว่าในกระเป๋าเสื้อคอกระเช้าคุณยายเขามีเงินอยู่
เหตุเนี่ยเงินในเสื้อของคุณยายก็หายไปด้วยครับ
เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยเกรงว่าอุ๊ย
คุณยายดวงดาวตื่นมาจำหน้าได้ก็เลยเอาของแข็งทุบเข้าไป
จนจนคุณยายเขาเสียชีวิตเลยนะฮะ
เกิดว่าปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับ
ตรวจสอบโดยรอบที่บริเวณที่เกิดเหตุห่างออกไปสักห้า สามสิบเมตรครับ

เพราะว่าเจ้าของบ้านนั้นไปทำงานต่างจังหวัด
ไปเจอค้อนตีตะปูความยาวหนึ่งฟุตตกอยู่
ซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายไปใช้ทุบ
โหลกศีรษะของคุณยายดวงดาวจนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่นายสุจิตชารมาศนะครับ
อายุหกสิบแปดปีซึ่งเป็นน้องชายของผู้ตายก็บอกว่า
พี่สาวอยู่บ้านคนเดียวก็จะแวะมาหาเป็นประจำแหละนะฮะ
พี่สาวเนี่ยมักจะเอาเงินติดตัวไว้ทีนึง
บ้างก็ใส่เสื้อคอกระเช้าของเขาไป
ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการคุยกับพี่สาว

อยากจะบรื้อบ้านชั้นบนที่ปลวกมันกินลงมาทำดีกว่า
ให้มันเป็นบ้านชั้นเดียวซะนะฮะ
วันเกิดเหตุน้องสาวอีกคนนึงก็แวะไปเอาข้าวไปให้
จนกระทั่งช่วงสายมีคนโทรบอกว่านี่พี่สาวถูกฆ่าตายนะครับ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นลงความเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
เสียชีวิตจากการถูกของแข็งตีเข้าไปที่ศีรษะหลายครั้งจน

แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ขณะเดียวกันตำรวจก็จะมีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียง

แล้วก็จะลาดตัวมาดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายต่อไปนะครับ